แต่คราวนี้ยิ้มไม่ออกเลยค่ะเห็นใจมากรู้สึกปวดใจแทนเจ้าของบ้าน
ลำปางคุณผู้ชมน้ำป่ามันมาแรงแล้วก็มาเร็วด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นรู้ไหมคะเจ้าของบ้านต้องหนีออกมาจากบ้าน
แล้วยืนมองบ้านตัวเองพังราบคาบยุบยวบลงมาทั้งหลังต่อหน้าต่อตา

บ่มีแล้วบ้านกู

ถ้าเป็นบ้านเรา โอ้โหผมใจสั่นเลยเห็นแบบนี้
ถ้าเป็นบ้านเราอะบ้านเนี่ยสร้างกี่วันนี่ไม่กี่นาที
หมด โอ้โหสง
หลักวินาทีพังลงมาแบบนี้ค่ะ
ขนาดว่าเราเนี่ยมองผ่านหน้าจอยังรู้สึกตกใจ
แล้วก็ใจหายเลยนะคะเห็นไหมคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้หลังใหญ่แบบนี้

ก่อนที่มันจะพังลงมาเนี่ยเสียงไม้แตกก่อน
เสียงไม้ดังตลอดเวลาเลยแล้วสักพักหนึ่ง
พังถล่มลงมาแบบนี้พลึบเดียว
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอะค่ะกว่าจะสร้างเนี่ย
หลักปีหลักเดือนนะคะแต่พอมันพังแบบนี้
หลักวินาทีหายวับไปกับตาเลยนะคะ
เห็นแล้วคือเห็นใจอะค่ะเหตุการณ์นี้

ที่ตำบลแม่ตีบอำเภองาวของจังหวัดลำปาง
จังหวัดลำปางเจ้าของคลิปบอกว่าคือน้ำป่าเนี่ยมันหลากเข้าท่วมสักประมาณ๘โมงเช้า
มันเร็วแล้วก็แรงมากขณะนั้นก็เลยรีบออกมาจากบ้านก่อนนะ
โอ้โหแล้วคิดดูสิคะว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์แล้วเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านอะ
เจ้าของบ้านหนีออกมาก่อนค่ะพอน้ำลดก็เห็นว่าเอ๊ะเสาบ้านเนี่ยมันซุดไปทีละต้นทีละต้น
ก็เลยตัดสินใจยังไม่กลับเข้าไปในบ้านเอามือถือมาถ่ายคลิป
โอ้โหเห็นต่อหน้าต่อตาเลยอะยืนดูบ้านตัวเองพังรับคาบต่อหน้าต่อตาแบบนี้ค่ะ
อืม เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ช่วยเยียวยาด้วยนะ
แต่เมื่อกี้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นปพลงไปแล้วนะ

ขอบคุณด้วยนี่ปภลงพื้นที่ไปแล้ว
คลิปเมื่อสักครู่ดีเลยนะคะพี่เบิร์ตบอกว่าต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานใช่ไหม
เก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยครับเริ่มเริ่มต้นน้ำท่วมแบบนี้นะครับ
น้ำท่วมหนักที่สุดตอนไหนคุณถ่ายรูปไว้
เอาไว้เป็นหลักฐานตอนปพเขาเยียวยา
นะคะ ทีนี้มีคลิปหนึ่งคุณผู้ชม ฮะ
ผู้ชายหอบเมียและหมาสองตัวหนีน้ำท่วมขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านแบบนี้ค่ะ ไป
อยู่บนนั้นประมาณสาม ชั่วโมงอะค่ะ บ้านแม่ตี บ้านอีเลี่ยมงาม
ตำบลแม่ติ๋ม อำเภองาว จังหวัดลำปาง
ตอนนี้น้ำจะมิดหลังคาแล้วครับตอนนี้
จะขึ้นหลังคาไม่ใช่มิดหลังคาจะขึ้นหลังคาแต่ว่า
บ้านตอนนี้เหมือนมันจะไม่แข็งแรงนะครับก็
มันมีเศษไม้อะไรพวกนี้ครับมันมาตันที่ข้างบ้านแล้วก็บ้านมัน

ถ้าเกิดว่าใครมีหนตั้งติดต่อช่วยผมได้ครับ

อู้เป็นกำเมืองอะค่ะ นะคะ คือกำลังใจเนาะ
ก็พูดได้แค่นี้นะคะแล้วก็พยายามนำเสนอข่าว
ให้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้อง ชาวลำปางให้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ เป็นเที่ยว มากครับ

ผู้หญิงข้างนั่นคือภรรยานะคะแล้วก็หมาอีกสองตัวค่ะ
พี่อิทธิฤทธิแกหอบเมียและหมาเนี่ย
ขึ้นมาอยู่บนหลังคาบ้านแบบนี้ติด เกาะอยู่ บนหลังคาบ้านตัวเองแบบนี้ค่ะผมเชื่อการก็ได้ ผมก็ไม่สามารถ ปั้น
ตรงนี้ก็คือจุดเดิมนั่นแหละกับเมื่อสักครู่ที่บ้านพังลงมาทั้งหลังนะคะ ที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง ก็มีการไลฟ์สดขอความช่วยเหลือกันแบบนี้ตรงๆเลยไปถึงภาครัฐบอกว่าให้พาตัวเขาออกไปจากจุดนี้ทีนะคะเนื่องจากว่า น้ำจะลดลง
บ้านที่เขาอยู่บนหลังคาเนี่ยอาจจะพังยวบลงมาแบบบ้านเมื่อสักครู่ก็ได้นะคะ
แล้วหายไปกับกระแสน้ำนี่เรื่องใหญ่เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วอยู่บนนั้นนานกว่าสามชั่วโมง
กระทั่งน้ำเริ่มลดระดับแล้ว

กรมการปกครองปพก็ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือนะคะ

เมื่อเช้าอยู่เฉยก็เนี่ยน้ำป่ามาเร็วแบบนี้ค่ะ
ท่วมแบบพลึบกระพริบตา

อยู่มาเป็นสิบปีแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
น้ำป่าครั้งนี้มาแรงและเร็วจริงๆค่ะ จากลำปางพาคุณผู้ชมไปที่น่านนะคะ
นั่นไง เห็นไหมคะ นั่นไง นี่ก็น้ำท่วมเหมือนกัน
เชี่ยวกรากแล้วสีน้ำดูสิคะคุณแบบนั้นที่นี่ก็สาหัสเหมือนกันนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมสาวเจ้าของบ้านเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ระทึกมากเห็นคุณลุงไหมคะนั่นนะคะเดินออกมาจากบ้าน
หนีมวลน้ำมหาศาลนะคะที่เข้าท่วมบ้านตัวเองอะค่ะ

เรียนออกมาจากบ้านเมื่อเช้าเนี่ยน้ำท่วมสักประมาณเกือบครึ่งน่อง
ก็รู้สึกว่าชีวิตลำบากมากแล้วอะใช่แล้วเนี่ยค่ะ
เขามาเจอเหตุการณ์กันแบบนี้อันนี้หนักหนาสาหัสเลยนะคะ
เรารายงานข่าวแบบนี้สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ให้การช่วยเหลือตามลำดับด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงเช้าเมื่อวานนี้ที่อำเภอสันทะ
อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านคือสองอำเภอหลักที่โดนหนักเลย
ก็คือสันทะกับนาน้อยนะคะของจังหวัดน่าน
สาวเจ้าของคลิปบอกว่าในพื้นที่ฝนตกหนักมาก
น้ำป่าก็มาเร็วแล้วก็แรงด้วยจู่มันพลึบทั่วบ้านอย่างที่เห็นนะคะ
น่ากลัวมากเลยนะคะเธอตัดสินใจก็เลย
หยิบโทรศัพท์มาอัดคลิปไว้แบบนี้
ก็คลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานได้เหมือนกันใช่ไหมคะพี่เบิร์ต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
ทั้งลำปางทั้งน่าน